ถ้าเกิดว่าเราอยู่บ้านคนเดียวเป็นผู้หญิงด้วย
แล้วอยู่ดีมีผู้ชายยืนแก้ผ้าเอาใส่บ็อกเซอร์มาเคาะประตู
ขอที่จะมีเซ็กด้วยไม่รู้จักค่ะ

เนี่ยแล้วจะทำยังไงผู้หญิงคนนี้เจอแบบนี้ค่ะโอ้โห
ผู้ชายอยู่ข้างหน้าก็ขยำอวัยวะเพศตัวเองใหญ่เลย
เดี๋ยวไปดูจังหวะนี้หน่อยค่ะเธอจัดการเรื่องนี้ยังไง

นี่คืออีกก้าวนึงก็เข้ามาได้แล้วมั้ง

แล้วดูสภาพแบบนี้คุณสืบสกุลถ้าเกิดเป็นผู้หญิงเจอนี่น่ากลัวมากนะคะ

ผู้ชายคนนี้นี่ดูเขาใส่บ็อกเซอร์มาแค่ตัวเดียวอะ
เสื้อก็ไม่ใส่ไม่ได้ใส่กางเกงอะไรทับมา
แล้วดูสิพูดไปก็ขย่ำอวัยวะเพศตัวเองขยำไปเนี่ย
แล้วมีการมาขอมามีเซ็กกับสาวเจ้าของบ้าน

แล้วเขาพูดแบบหวานล้อมมากๆเลยนะ
คือเขาพูดประมาณว่าคนเราเนี่ยเกิดมาไม่นานก็เดี๋ยวก็ตายแล้ว
หนุ่มสาวหรือจะคนแก่ก็ต้องตายทั้งนั้นแหละ
งั้นเรามามีอะไรกันเถอะเนี่ยดูสิ คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง
หน้าบ้านเนี่ยเป็นร้านที่ขายยางอยู่ที่ตำบล
กระแจะอำเภอเมืองที่ตราดนั่นเองนะคะแล้วผู้หญิงคนนี้มันน่ากลัวตรงที่เธออยู่บ้านคนเดียวนี่แหละ

เอามือถือมาถ่ายคลิปเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานก่อน
แล้วปากเธอก็ไล่ผู้ชายคนนี้
แต่ว่าชายคนนี้ดูทรงเขาเพี้ยนเหมือนกันนะคุณสืบสกุล

เขาไปไหนรู้ไหม เขาไปก่อกองไฟอยู่ใกล้ใกล้บ้านของเธอ ไปไหนฮะ
เธอก็กลัวสิเดี๋ยวไฟมันจะลามมันจะลุกไหม้ติดบ้านติด
โทรบอกให้คนที่อยู่บ้านเดียวกันกับ เธอเนี่ย ครับ

ช่วยเธอหน่อยเพราะว่าตอนนี้เธอทำอะไรไม่ถูกแล้วอยู่คนเดียว

เป็นใครใครก็ตกใจค่ะคุณผู้ชม
แล้วพอเธอโทรแจ้งตำรวจหลังจากนั้นไม่นานนะ

ตัวผู้ชายที่สติไม่ดีคนนี้ไป

หลายคนที่เห็นคลิปนี้เนี่ยนะคะก็บอกว่า
โอ้โหนี่เธอโชคดีมากนะ
ที่ไม่ถูกคนบ้ามาข่มขืนหรือมาทำร้าย

ก็มาใกล้กับตัวชายคนนี้เหมือนกัน
แล้วเขาไม่ได้ทำร้ายอะไร

จริงมีโอกาสมากเลยคุณผู้ชมดูสิ
เขาอาจจะกระโจนเข้าล็อกคอเธอเมื่อไหร่ก็ได้

ถ้าเกิดเจอแบบนี้ยิ่งเราไม่รู้จักด้วย

อย่าออกไปใกล้ตัวของผู้ชายคนนี้เลยดีกว่า

รีบโทรศัพท์บอกตำรวจจะปลอดภัยกว่านะคะ ครับ